คุณผู้ชมคะตามต่อเรื่องนี้ที่เชียงใหม่เมื่อวานเล่าไป
สั้นเพราะว่ายังหาคำตอบไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้
ถูกฆ่าอำพรางศพค่ะผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
ถูกฆ่าแล้วก็เอาศพไปฝังดินเอาไว้
ที่บอกว่าอำพรางก็คือเหมือนกับคนร้ายตั้งใจที่จะเอาดินแถวนั้นนะคะ
มากลบกลบกลบไม่ให้เห็นศพเอาต้นกล้วยมาวางทับด้วยนะคะมาปิดเอาไว้
แต่สุดท้ายคนที่ไปเจอศพก็คือสามีของผู้เสียชีวิต
แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจสงสัยคนใกล้ชิดนั่นแหละ
คุยกับสามีก่อนคนแรกเลยก็คือคนที่ไปพบศพนะคะ
แล้วก็คุยกับคนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตคนนี้
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวนันทวันจโปอายุสามสิบเจ็ดค่ะ
ถูกฆ่าฝังโครนเอาไว้อยู่ที่ร่องน้ำต้นกล้วยมาปิดทับอีกที
ร่องน้ำบนดอยนะคะที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
ตรงนี้จุดที่พบศพห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตสี่ร้อยเมตร
แต่ห่างจากชุมชนประมาณเกือบหกกิโลค่ะ
พบศพช่วงเย็นสามสิบตุลาคมตำรวจสภแม่อายไปตรวจสอบ
สภาพศพเป็นแบบนี้นะคะ มีบาดแผลถูกของแข็งไม่มีคมกระแทกที่หน้าด้านซ้าย
มีเลือดออกที่รูหูด้านขวา เดี๋ยวไปดูช่วงที่เจอศพกันอีกทีนึงค่ะ
สามีของผู้เสียชีวิตเป็นคนพบศพคนแรกชื่อว่านายอาลูผ่าแสนจันทร์อายุห้าสิบ
เขาเล่าให้ฟังว่าคือช่วงประมาณสักสิบโมงกินข้าวกับภรรยาที่บ้าน
เขาก็พาลูกชายอายุเก้าเดือนลูกสาวอายุสามขวบไปบ้านอีกหลังในหมู่บ้านนี่แหละ
โมงกลับมาเอ๊ะภรรยาไม่อยู่บ้านหายไปนานผิดปกติ
ก็เลยออกตามหาค่ะสามีบอกว่าไปเจอรอยลาก จากเล้าหมูใกล้ที่พัก
ก็เลยไปบอกหลานชายว่าช่วยตามหาหน่อยภรรยาหายไปไหนก็ไม่รู้
สุดท้ายไปพบศพนะคะแล้วก็แจ้งกู้ภัยตอนเย็น
วันนี้ตำรวจสพแม่อายนำตัวสามีของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำ
ก็คือนายอาลูผานเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าสามีของผู้เสียชีวิต
ถูกจับกลุ่มถูกดำเนินคดีข้อหาเรื่องของปืนนะคะ
เพราะว่าพอหลังจากเจอศพภรรยาเขาก็ไปค้นบ้านไปอะไร
ไปเจอปืนเถื่อนไงคะตอนนี้ก็เลยโดนข้อหาเรื่องของปืนไปก่อนนะคะ
ถูกแยกขังที่สพฝาง แยกสอบปากคำแยกคุยอะค่ะ
เพราะว่าสองคนนี้เป็นคนที่พบศพใช่ไหมคะ
แต่ว่าทั้งคู่ก็ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับศพของผู้เสียชีวิต
ทีนี้ค่ะนายจักริดหลานชายเนี่ยมันดูแปลก

ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นขอตรวจปัสสาวะดูก่อนก็แล้วกันเบื้องต้นนะ
ปัสสาวะม่วงเอ้าเลยโดนข้อหาเสพยาเสพติดไปนะคะ
ตำรวจเรียกพยานแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิต
ประมาณสักหกเจ็ดคนผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาสอบปากคำ
ตอนนี้ก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
เบื้องต้นสงสัยว่าอาจจะเสียชีวิตจากคนใกล้ชิด

มีพยานหลายคนให้ข้อมูลว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของที่ดิน
ที่ไม่มีโฉนดอาจจะเป็นมูลเหตุจูงใจ

ลูกชายของผู้เสียชีวิตเป็นลูกชายที่เกิดกับสามีคนแรกอะค่ะ
ให้ข้อมูลว่าแม่เป็นคนอำเภอชัยประการ
แต่งงานครั้งแรกกับคุณพ่อของเขามีลูกสามคนแต่เลิกรากันไป
แล้วก็มาแต่งครั้งที่สองมีลูกอีกหนึ่งคน
ปัจจุบันอยู่กินกับนายอาลูภามีลูกอีกสองคน
ไม่กี่วันที่ผ่านมาลูกชายบอกว่าได้โทรคุยกับแม่
แม่ให้ข้อมูลว่าเนี่ยแม่ทะเลาะกับคนกลุ่มนึง
เกี่ยวกับเรื่องที่ดินหลายสิบไร่เลย
ของพ่อเลี้ยงที่พัฒนาที่ดินเลี้ยงสัตว์ทำพืชสวนพืชไร่
หลายคนต้องการที่ดินผืนนี้
นี่มันก็เลยเป็นประเด็นสำคัญว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับเรื่องของปมที่ดินหรือเปล่านะคะ
แต่ลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็ไม่เชื่อนะ
ว่าพ่อเลี้ยงจะฆ่าแม่
เพราะเท่าที่ดูพ่อเลี้ยงคนนี้เป็นคนใจดี

ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะฮะก็ไปที่สวน ที่บ้านของผู้ตาย นี่ ที่อยู่กับสามีนะครับ
บ้านนี้สร้างบนเนินดินนะครับ มีเล้าหมูที่เลี้ยงอยู่ไว้ใกล้ๆด้วยนะฮะ
เป็นจุดที่สามีบอกว่าเห็นรอยคล้ายถูกคนถูกลากนะครับ
พื้นที่รอบก็เป็นหุบเขา มีป่ากล้วยปกคลุมเต็มไปหมด
นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ คุณแซค ไปสำรวจพื้นที่เนี่ย
พบว่าพื้นที่มันลาดชันมาก คือถ้ามาแถวนี้ไม่ใช่คนในพื้นที่หลงฮะ
ค่ะ อ่าชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาหรอกนะ
กลัวสัตว์ป่าไม่ชำนาญเส้นทางก็หลงอีก
เพราะฉะนั้นถ้าจะมีคนลากผู้ตายไปยังจุดที่ทิ้งศพเอาไว้
แล้วพยายามจะฝังเนี่ยนะเอาดินกลบเอาไว้เนี่ย
คือโอ้โหหนึ่งเลยต้องชำนาญพื้นที่
สองเลยก็คือมันน่าจะทำคนเดียวไม่ได้หรือเปล่า
นะถ้าทำคนเดียวนี้มันยากมากนะแค่เดินมาลำพังก็ยังเหนื่อยแล้ว
นี่ลากคนมาอีก แล้วตัวผู้ตายเองเขาก็ไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กนะฮะ
จุดที่มีการเคลื่อนย้ายศพเนี่ยถ้าเกิดจะพามาเนี่ยโอ้โหมันยากมาก
ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อนะฮะเขาไม่อยากให้เอาศพเนี่ยผ่านเส้นทางหมู่บ้านด้วย
พอเจ้าหน้าที่จะเคลื่อนศพออกมาต้องย้อนไปอีกทางหนึ่ง
ในการเดินแล้วก็ลำเลียงศพออกมาใช้เวลาอีกสี่สิบห้านาทีนะครับ
ซึ่งโอ้โหนี่เห็นไหมฮะ แต่ว่าจุดต่างๆชาวบ้านเขาบอกเขาก็ไม่ค่อยอยากเข้ามา
ยิ่งมีเรื่องของคนตายอยู่เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะผ่านไป
ค่ะ
มาผมไม่มานี่คือไอ้ใคร ขึ้นไว้ดิ
บนเนินแห่งนี้
ก็เป็นบ้านที่เขาจะเลี้ยงหมูนะ ปลูกพืชไร่อะไรต่างนะครับแต่เขาจะมีบ้านด้านล่างนะฮะ ซึ่งที่บ้านด้านล่างของผู้ตายเนี่ย

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคน
สามีคนปัจจุบันนะฮะ แต่ส่วน
จะไปอยู่บนสวนไปเลี้ยงหมูเลี้ยงสัตว์ทำ
สวนนานจะลงมาที่หมู่บ้านสักทีนึง
ส่วนใหญ่คนที่ลงมาจะเป็นสามีกับลูกนะ
ผู้ตายไม่ค่อยลงมา ผู้ตายกับสามีก็ดูรักกัน
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
แต่ไม่นานมานี้มีในทุนคนหนึ่ง
มาขู่เรื่องที่ดินทำกินเพราะเป็นที่ดินที่พ่อ
กับแม่เนี่ยเขาส่งต่อ
ให้นะทุกคนใน
หมู่บ้านตอนนี้ก็หวาดกลัวอันตรายกันหมดเลยเพราะยัง
จับคนร้ายไม่ได้แล้วส่วนใหญ่

เขาก็กลัวกันหมด
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ตบตีอะไร ไม่เห็นไม่ได้ยินอะ

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับสามีของผู้เสีย
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ระบะไปอำเภอชัยประการที่เป็นบ้านเกิดของภร

สนาที่อำเภอแม่อายเพราะว่าครอบครัวทางฝั่ง
รยารับศพออกจากโรงพยาบาลนครพิงจังหวัด
เชียงใหม่ ทีมข่าวก็เลยตามไปด้วย
ทีนี้ค่ะ เขาพูดถึงคดีถ้าว่าจะโบ
นะนี่เขาบอกว่าอยากให้คดีการเสีย
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ไปทั่วโลกเลยได้ไหม ทั่วโลกเลย
เพราะคือถ้าคดีมันดังเนี่ย
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ตามหาคนร้ายให้หน่อยตอนนี้คือ
ทุกคนคนในพื้นที่อะค่ะเขาก็กังวลกลัวจะ
ไม่ปลอดภัยตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้เพราะไม่รู้
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
แต่เขาขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับ
การเสียชีวิตของภรรยาเลยจริง
วันเกิดเหตุกินข้าวเช้าด้วยกัน
รยาเป็นคนบอกให้เขาเอาโทรศัพท์มือถือไป
ชาร์จที่บ้านในหมู่บ้าน

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ภรรยาอยากดื่มนม
เขาก็ไปซื้อให้คือทำตามภรรยาสั่งทุกอย่าง
พอถึงบ้านลูกก็บอก
พ่อพ่อแม่หายไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลยออกตาม
หาแล้วตรงเล้าหมูมันมีรอยลากจริง
แล้วรอยลากตรงนี้มันผิดปกติแล้วมันมีของกระจัด
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
รอยลากไปก็ไปพบศพภรรยา
แล้วลูกสาวเข้า
ไปบ้านแม่แม่เรียกแม่แล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
แม่ไม่ไม่เห็นไม่อยู่แล้วพ่อแม่
แม่ไม่อยู่แล้วก็ผมก็จะ
จบลูกเครื่องแล้วก็ตัวตัวไปหลาย
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ

จะกระจายตัวไว้ละขั้นนะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
จัดคนร้ายได้เร็วๆจะให้ดำเนินคดี。
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
เนี่ยเขาจะไปบ้าน
ภรรยาของเขาที่อำเภอ
ชัยปราการที่เชียงใหม่ อ่า
แต่บ้านของ อา ผมก็ไม่ได้ทำผิด
ลูภานี่อยู่ที่แม่อาย
ที่เกิดเหตุนะฮะ คือสุด

ยาเนี่ยเขามารับศพออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เอาไป
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
คุณแซคนัทวินก็เลยไปด้วย
เดินทางไปด้วยนะฮะก็

ที่บ้านของผู้ตายเนี่ยบ้านแม่ทะลบ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ทางเกือบหกสิบกิโลเมตรลูกสองคน
ก็มามีชาวบ้านมากันด้วยอีกหลายคน
ครับ คือที่มาเนี่ยอารุภาบอกผมต้อง
การมารับศพภรรยา
กลับไปประกอบพิธีที่อำเภอแม่
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ

รยาก่อนมีพี่สาวภรรยาอยู่ด้วย
ลูภาตอนนั้นก็ร้องไห้ฟูมฟาย
แสดงความเสียใจ
แล้วก็ไปทำพิธีตามความเชื่อของ
ชาติภัณฑ์ก่อนนะฮะชาติภัณฑ์ลีซอร์

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
เอาน้ำไปให้ศพดื่ม

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ

สุสกาปี
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ

วายแล้วเพราะว่าอารุภาเนี่ยเขาต้องการ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
จะเอาไปบำเพ็ญกุศลไป
ทำพิธีที่บ้านที่นั่นแต่ทางฝั่งครอบครัวของภรร

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
ติพันธ์ลีซอร์ที่อำเภอชัยปราการที่จังหวัดเชียงใหม่
นี่พี่สาวของผู้ตาย
นะฮะกับอารุภาสามีผู้ตาย

คือทางพี่สาวเนี่ยบอกว่าน้องสาวไม่เคยเล่าอะไร
ให้ฟังนะ แล้วน้องสาวก็ไม่ ไม่รู้นะ
เคยขัดแย้งกับใครด้วยอยากให้ตำรวจจับคนร้าย
ให้ได้โดยเร็วเพราะว่ามันโหดเยี่ยม
เกินไปทำไมทำกับผู้หญิงได้ลงคอ
ขนาดนี้ จากนี้ไปก็ขอให้น้องสาว
เนี่ยไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ
เขาบอกยังไงเขาจะเอาศพภรรยากลับไปทำพิธีที่
แม่อายให้ได้นะฮะนี่ชาวบง
ชาวบ้านก็โอ้โหมาดูกันใหญ่เลย

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสองคนนะฮะ

จะเอาไปบำเทศกุศลไปทำพิธีที่บ้านที่นั่นแต่ทางฝั่งครอบครัวของภรรยาเขาก็ไม่ยอม
ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ

น้ำอะไรนะนี่น้ำคือทางพี่สาวเนี่ยบอกว่าน้องสาวไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะ

ประกาศอีกก็เป็นคนหตัดแย้งในพื้นที่หรือไม่ถูกกับใครอย่างไรใช่ไหมครับ

เขาบอกว่าก็สามีภรรยาคู่นี้เขาก็ดูรักกันดี
แต่พอมาทางฝั่งญาติญาติภรรยาเขาบอกว่า
สามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
แต่ว่าเรื่องทางคดีเนี่ยตำรวจก็ต้องสืบสวนต่อว่า
ตกลงเนี่ยใครไปฆ่าเขา ใช่
ส่วนเรื่องศพเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้
คุณแซคนัทวินบอกว่าทางญาติญาติของภรรยากับทางอรุภาน
เขาจะเคลียร์ว่าจะเอายังไงจะให้ทำพิธีที่ไหนนะฮะ